เริ่มกันที่การแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวนะครับ
ซึ่งจัดการแข่งขันไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

คุณวิลวิทเจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหาดเตยงามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
หลังจากที่เหล่าบรรดานักเล่นใบนั้นออกจากจุดสตาร์ทตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ขณะนี้นักเล่นใบทั้ง แปดสิบเจ็ด ชีวิตนั้นต่างก็พยายามนำเรือใบของตนเอง
เข้าเส้นชัยณบริเวณหาดเตยงามแห่งนี้ให้เร็วที่สุดครับ
แต่วันนี้ต้องประสบปัญหาเล็กน้อยเมื่อคลื่นลมค่อนข้างเบา
ทำให้ต้องออกแรงในการเล่นใบมากเป็นพิเศษครับ
การแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติครบรอบ ห้าสิบ ปี

แล่นเรือใบประเภทโอเคด้วยพระองค์เอง
จากพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
มายังหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบบริเวณหาดเตยงาม
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่านาวิกโยธิน
ใช้เวลาในการแล่นใบ สิบเจ็ด ชั่วโมง
เรือที่เข้าแข่งขันในวันนี้จะมีทั้งสิ้นสิบประเภท
ตามรูปแบบการแข่งขันที่เปิดโอเพ่นนะครับ
มีทั้งเรือใหญ่อย่างเรือคิวโบ๊ทที่ต้องใช้ผู้เล่นใบ สี่ถึงเจ็ด คน
หรือเรือเล็กอย่างเรือสี่สองศูนย์เรือออปติมิสเรือเลเซอร์และเรือโอเค
ซึ่งทั้งหมดจะต้องเล่นใบในเส้นทางเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงแล่นใบเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว รวมระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเลหรือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
สภาพอากาศในวันนี้ค่อนข้างร้อนจัดครับรวมถึงกระแสลมในวันนี้มีคลื่นแล้วก็กระแสลมค่อนข้างเบา
ทำให้เรือนั้นก็ต้องออกแรงพอสมควรนะครับในการแล่นใบ
อย่างไรก็ตามเรือที่เข้าเส้นชัยในลำแรกนั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ
เพราะฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นก็ได้กำหนดแต้มต่อสำหรับเรือแต่ละประเภทไว้
เรือใหญ่ซึ่งจะแล่นไปได้เร็วนั้นก็จะมีแต้มต่อที่น้อยกว่าเรือเล็กนะครับ
ทำให้ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนั้นไม่จำเป็นครับที่จะต้องเป็นผู้ชนะเสมอไป
แต่อย่างไรก็ตามชัยชนะนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญเมื่อเทียบกับการร่วมเฉลิมฉลองในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงแล่นใบจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาที่หาดเตยงามแห่งนี้ครับ
สำหรับในช่วงเย็นนะครับท่านองคมนตรีพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์นั้นจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเพื่อมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับเหล่านักแล่นใบที่แข่งขันในวันนี้ครับ
และด้านหลังผมนี้นะครับเรือใบที่เข้าเส้นชัยก็จะมาขึ้นเทียบท่าที่ชายหาดเตยงามด้านหลังของผมนี้นะครับก่อนที่จะมาวัดกันอีกครั้งครับว่าเรือลำใดจะเป็นผู้ชนะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากหาดเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ